คุณผู้ชมคะมาต่อเนื่องกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า
สำหรับการระบาดใหม่ในรอบนี้กันหน่อยนะคะ
มาดูผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
จากการแถลงโดยโฆษกกทมร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองนะคะ
ที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มอีกสองราย
รวมแล้วในพื้นที่กรุงเทพตอนนี้สี่รายนะคะ
ทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ที่พบเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกจ้างทำงานที่แพ้กุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
พักอาศัยอยู่ในเขตบางขุนเทียนนะคะ
อีกรายเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีค่ะ
อาชีพค้าขายเพิ่งได้รับผลยืนยัน
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ส่วนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่สามเป็นผู้ชายอายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกจ้างขายอาหารทะเลที่แพ้กุ้ง
ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ขายอาหารทุกวันตั้งแต่ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดธันวาคมเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากบ้าน
ไปทำงานที่แพ้กุ้งตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งแต่ตีสี่ถึงเก้าโมงเช้าใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะ
แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำ
ทำงานเสร็จกลับบ้านบ้านก็อยู่ในชุมชนเขตบางขุนเทียนนะคะ
ภรรยาเป็นคนทำอาหารให้กิน
ธันวาคมรู้ข่าวว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เลยแยกตัวออกไปพักที่บ้านเช่าอีกแห่งหนึ่ง
เขตบางขุนเทียนอยู่คนเดียวค่ะ

ซื้ออาหารเข้ามากินในที่พักนะคะ
ธันวาคมเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ไปทำงานค้าขายที่แพร่กุ้งตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ทำงานทุกวันเลยค่ะตีสี่ถึงเก้าโมงเช้า
เขายืนยันว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะ
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลตลอด
ทำงานเสร็จก็ขับรถเป็นรถยนต์ส่วนตัว
กลับไปที่ห้องเช่าแวะซื้ออาหาร
กลับไปกินคนเดียวที่ห้องเช่านะคะ

ก็เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ขับรถเข้าไปอะค่ะไม่ได้ลงจากรถผู้ป่วยก็ขับรถกลับไปที่ห้องพักไม่ได้ออกไปไหนเลยสิบเก้าธันวาคมผู้ป่วยเองได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนที่ไปตรวจ
ขอให้ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อขอตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่ง

ผู้ป่วยและคนขับรถแท็กซี่

เพื่อรอผลผู้ป่วยไม่มีอาการค่ะ
ธันวาคมผลการตรวจออกมาปรากฏว่าติดโควิด
อันนี้คือการยืนยันเป็นครั้งที่สอง
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ดังนั้นค่ะกรทมกับกรมควบคุมโรค
ได้มีการสอบสวนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสี่รายนะคะ
ก็เป็นคนในครอบครัวของผู้ติดเชื้อค่ะ
อยู่ระหว่างติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำหนึ่งราย

ที่พาไปโรงพยาบาลรามาธิบดีในวันที่สิบเก้าธันวาคม
แล้วก็มีการทำความสะอาดที่พักของผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสองปี
มีอาชีพค้าขายเพิ่งได้รับผลยืนยันว่าติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็อยู่ระหว่างสอบสวนโรคนะคะ
ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่สี่คนนี้นะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายแรกที่ย่านประชาชื่นเขตบางซื่อค่ะ
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงห้าสิบเอ็ดรายนะคะ
จากรายแรกเนี่ยสัมผัสเสี่ยงสูงอีกห้าสิบเอ็ดราย
แต่เบื้องต้นตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
แต่ก็ต้องกักตัวดูอาการสิบสี่วันนะคะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่สองมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสี่ราย
รายนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจอยู่ค่ะ

เนี่ย ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเข้ารับการตรวจเมื่อยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา ค่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็ได้เปิดให้บริการอยู่นะครับ
จนถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องเสี่ยงต่อการต้องรับเชื้อไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็โพสต์ขอโทษลูกค้านะเพราะว่าตรวจในวันที่ยี่สิบนะครับ
แล้วก็ผลออกมานะฮะยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ทางร้านตอนนี้ได้ปิดการให้บริการ สิบสี่ วันแล้วนะครับ
แล้วทางร้านก็จะกักตัวนะครับ
ส่วนทางคุณรัฐนะฮะที่เป็นคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ย
ตอนนี้ก็เข้าสู่การรักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าไปแพร่กุ้งนะฮะตลาดยายพ่วงมหาชัยนะครับ
ไปซื้ออาหารทะเลที่นั่นเพื่อเอามาขายที่ร้านนะครับ
ไทม์ไลน์ต่างเดี๋ยวไล่เรียงดูไปเลยนะครับ
ของเจ้าของร้านนะครับตั้งแต่แปดธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคม
ไปแพ้กุ้งตลาดยายพ่วงมหาชัย
แล้วก็ไปร้านดอกไม้นะครับ
ไปร้านต่างๆด้วยนะฮะไปรถส่วนตัวนะครับแปดถึงยี่สิบ
ธันวาคมเนี่ยยกเว้นวันจันทร์มาทำงานที่ร้านทุกวัน
จนกระทั่งมีผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด
ธันวาคมนะครับก็เลย
ประกาศนะฮะเพื่อให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับ
สุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ไปที่ร้านสมศักดิ์ปูอบนะครับ
ได้คุยกับพนักงานร้านคนหนึ่งบอกว่า

เจอปัญหาเหมือนกันนะฮะคือนอกจากร้านปิดนะครับ
ตอนนี้เองเธอก็ต้องถูกสั่งให้กักตัวสิบสี่วันด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้เข้ากักตัวแล้วนะฮะจนถึงสามมกราคมนะครับ
พอรู้ข่าวเนี่ยเขาก็กังวลนะฮะ

ค่ะ ตกใจลูกใจไม่ดีรักโทรศัพท์ทั้งวัน
ตกใจยอมรับว่าตกใจก็ใจหาย
เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่ดีนี้ดีขึ้นนะ
อะไรจะเกิดมันก็เกิดลูกป้าก็ไม่ได้ตั้งใจ

ต้องล้างเราต้องล้างเราต้องทำความสะอาด
ใส่ถุงมือทุกครั้งล้างซาว

ส่วนตรงนี้มันก็เลยทำให้เราไม่สบายใจใช่ไหม
ลูกอย่าว่าแต่ลูกค้าเลยป้าก็เครียดเหมือนกัน
เพราะป้าเนี่ยใกล้ชิดมากกว่าเขาอีก

ล้างด้วยน้ำล้างด้วยน้ำเอง

เข้าไปอบจานในเครื่องอะไรเนี่ยก็

เขาก็จะไม่ให้ป้าอยู่เพราะเขาก็กลัวกัน
ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะถามเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของม้า

แล้วก็จะมีทักมาแบบให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้หายไวอะไรประมาณนี้ค่ะ

แต่ว่าในส่วนที่จะเป็นเกี่ยวกับการต่อว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนมากที่ทักมาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ล้วนเลยค่ะพี่
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับแบบขอให้คุณแม่หายไวประมาณนี้ทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่เขาเข้ามาสอบสอบถามว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับไทม์ไลน์ ก็จะ
ถามประมาณว่าเหมือนม้าไปที่นี่เวลาไหน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเวลาไหนชั้นไหนเดินทางยังไงบ้าง
ใช้รถโดยสารหรือว่าใช้รถส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ

แต่ว่าของม้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นรถส่วนตัวตลอดค่ะ
คือตัวม้าเขาก็รู้สึกผิดกับพวกหนูด้วย
เขาคือเหตุการณ์มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดอะค่ะพี่
เขาก็เป็นห่วงแล้วเขาก็เขาก็แจ้งมาว่าเขาพร้อมจะรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาเครียดมาก
เขาก็รู้สึกผิดไม่รู้จะต้องยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ประมาณนี้เท่าที่หนูทราบมาเท่าที่หนูคุยกันมานะคะ
ก็มีประวัติไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัยสมุทรสาคร

ทุกผู้ชมครับวันนี้สำนักงานเขตคลองศาลนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะร้านนี้ตั้งอยู่ในเขตคลองศาลเนี่ย
วันนี้ก็ได้เรียกทางผู้ที่อยู่ที่ร้านทั้งพนักงานทั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างนะครับ

แต่ว่าทางสำนักงานเขตเนี่ยเรียกมาซักประวัตินะครับ
แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องการกักตัว สิบสี่ วันเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ
รอผลตรวจสอบที่ชัดเจนว่าคุณไม่ได้รับเชื้อต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการบิ๊กคลินนิ่งทำความสะอาดพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ที่ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่านี่ฮะก็จะได้สบายใจกันว่าร้านนี้เขาก็เข้าสู่การกักตัวแล้วก็ปิดร้านก่อนสิบสี่วัน ใช่ค่ะทีนี้มาดูผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีความเชื่อมโยง
กับตลาดกลางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะมาดูที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
มีผู้ป่วยเป็นผู้ชายหนึ่งรายนะคะอายุหกสิบสามปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผอบตรแต่ภรรยาที่อยู่บ้านเดียวกันไม่ติดเชื้อนะคะ
ไทม์ไลน์คร่าวของผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ก็คือสัมผัสกับชาวเมียนมาก็เลยมีอาการเพราะว่าชาวเมียนมาก็มีอาการไอเหมือนกัน
หน้ากากอนามัยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่แบบตลอดเวลา
คือมีการมาต่อเติมบ้านที่ตำบลท่าทรายวันที่ สามถึงสิบเอ็ด ธันวาคม
สิบสองธันวาคมไปประชุมที่บริษัทย่านรังสิตไปร้านอาหารร้านตือหวนเมืองทองธานี
เริ่มมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายและถ่ายเหลว สิบสาม ธันวาคมตอนเช้าไปบ้านลูกชาย
ตำบลบางศรีเมืองก็มีอาการปวดเมื่อยลูกชายพาไปนวดนะคะ
ที่ร้านนวดแผนโบราณใกล้บ้านตอนเย็นไปงานเลี้ยงที่โรงแรมอโนมาในพื้นที่กรุงเทพ
สิบสี่ธันวาคมอยู่บ้าน สิบหกธันวาคมตอนค่ำไปร้านนมโจประชาชื่น
และเดอะมอลล์งามวงวาน เข้าไปช้อปปิ้งนะคะ
แล้วก็นั่งวิวแชร์ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามเพราะว่าเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย
ยี่สิบธันวาคมขับรถไปส่งภรรยาเลือกนายกอบจที่โรงเรียนทานสำริด
สิบเอ็ดโมงไปกินเลือดหมูที่ร้านอ้าแล้วก็ไปเลือกตั้งนายกอบจ.
ในตำบลบ้านใหม่และกลับบ้านพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมต้องบอกไทม์ไลน์แบบนี้เพราะว่าไทม์ไลน์สำคัญ
เขาไปไหนยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนไปในพื้นที่เดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวกันจะได้ระวังตัวไปตรวจแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไป
หลายหลายพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ ส่วนสองสามีภรรยาที่อายุสามสิบเก้ากับสามสิบเจ็ดปี ครับ
ที่มีอาชีพขายของรถเร่ค่ะที่เราเรียกกันว่ารถพุ่มพวงอะค่ะ
ติดเชื้อแต่ไม่ได้นับรวมเป็นผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เพราะว่าทางสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีบอกว่าทั้งคู่เนี่ย
เขาอยู่ในพื้นที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
ถูกตรวจว่าติดโควิดสิบเก้าหลังจากไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดกลางกุ้ง
เขาไปทุกวันเก้าโมงเช้า ไปซื้อมาขายอะค่ะ โอ้โห
ไปทุกวันเว้นวันจันทร์ครับแล้วเวลาไปขายรถพุ่มพวงคุณภาคภูมิไปหลายที่มาก
เขามาถึงนนทบุรีด้วย ใช่ค่ะไปหลายที่ก็เป็นรถทะเบียนแปดหกแปดหนึ่งสมุทรปราการนะคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะดังนั้นใครที่เป็นลูกค้า
ก็กักตัวแล้วก็ไปตรวจโรคนะคะวันอังคารเนี่ยไปวัดรวกบางกรวย
ไปวัดโชติการามวัดเขียนวัดตึกวันพุธอยู่ในซอยแผ่นดินทอง
เซ็นทรัลรัตนาธิเบสแล้วก็วัดนครอินทร์นะคะ
วันพฤหัสบดีไปรามอินทรากิโลแปดวัดสุวรรณประสิทธิ์
เข้าซอยคูบอลยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์เนี่ยอยู่ในพื้นที่
เสรีไทยซอยห้าสิบนะคะแถวแถวคูบอลนะคะรถเลขคันนี้
ไม่ได้ผ่านไปในพื้นที่ของเทศบาลบางกรวย ผ่านไปในพื้นที่ที่ติดต่อกับทางเทศบาล
แต่เพื่อความไม่ประมาททางนายกเทศบาลเมืองบางกรวยก็เลยออกคำสั่ง
ยกเลิกการจัดงานแสดงสินค้าและจัดจำหน่ายสินค้าเทศบาลเมืองบางกรวย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบางกรวย
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปสอบสวนโรคไปเก็บข้อมูลนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในพื้นที่หมู่บ้านสมชายตลาดศรีบางกรวยตลาดหมู่บ้านสมชาย
ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะหลายพื้นที่เขากังวล
ตรงไหนมีตรงไหนเขาผ่านไปเราเล่าให้ฟังตรงไหนไม่มีก็ยืนยันว่าไม่มีแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะนนทบุรีมีอีกรายหนึ่งค่ะทางศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนนทบุรีบอกว่า
เป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ อ่า
เริ่มป่วยตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคมคือเขาเดินทางจากสถานีรถไฟอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
ขึ้นรถไฟไปจุดหมายคือสถานีบางซื่อนั่งรถไฟฟ้านะคะ เอ็ม อาร์ ที
ไปลงสถานีตลาดบางใหญ่ เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้าน
ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแสงจันทร์ตอนเย็น
แต่เขายืนยันว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยตลอด
สิบสามธันวาคมนั่งคุยงานกับลูกค้านะคะแถว

คุยกับทีมงานก่อสร้างแล้วก็แวะห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะสาขานวนคร
ตอนเย็นออกไปเดินตลาดพระปิ่นสามกินชาบูในตลาดโต้รุ่ง ครับ
ก็อยู่บ้านสิบห้าธันวาคมเดินห้างนะคะ
ศูนย์อาหารของห้างด้วยนะคะไปมาบุญครองค่ะ
แล้วก็ไปร้านอาหารชื่อร้านแซ่บอีสานคาราโอเกะแถวเทเวศนะคะ ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยไปสถานบันเทิงอีสานกรองแก้ว
กลับบ้านตีสี่นั่งรถแท็กซี่นะคะ สิบหกธันวาคมไปเทเวศนั่งแกร็บคาร์นะคะ
ไปร้านแซ่บอีสานคาราโอเกะ ต่อที่ร้านอีสานลำเพลิน
ที่ตลาดพระปิ่นถัดมาอยู่บ้านไปสองวัน
หน่วยเลือกตั้งหน้าหมู่บ้านไปซื้อต้นไม้ตลาดกาเด้น
ตรงข้ามซอยแก้วอินแล้วคนขายเป็นแรงงานเมียนมา
ธันวาคมเริ่มรู้สึกไม่สบายนั่งแกรป
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเกษมราชอินเตอร์รัตนาธิเบศ
แล้วก็ไปกินข้าวต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในตลาดบางใหญ่
ธันวาคมโรงพยาบาลแจ้งว่าป่วยโควิดสิบเก้าค่ะ

สุพรรณบุรีนี่ก็มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางสมุทรสาคร
สุพรรณบุรีเนี่ยเดิมวันนี้มีผู้ติดเชื้อสองรายนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับทางจังหวัดแถลงว่าผลการตรวจออกมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกห้า
ตอนนี้เป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาสองรายแรกก่อนนะครับเป็นหญิงไทยอายุสามสิบห้าปีคนหนึ่งนะครับ
คือไปรับซื้อกุ้งที่บ่อกุ้งตะบนบางตะเคียนอำเภอบางตาเถน
แล้วเอาไปขายที่แพร่สมบัติตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะครับ
แล้วมีประวัติในการเดินทางต่างอย่างต่อเนื่องไปที่นั่นนะฮะ
แล้วป่วยเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมเริ่มเข้ารับการรักษานะครับ
ตามภาพในหน้าจอเลยนะฮะคนที่สองเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเก้านะครับ
ค้าขายกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเช่นกันนะครับ
แล้วก็พบว่าเริ่มป่วยแล้วตรวจพบเชื้อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ล่าสุดทางสมุทรทางสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัด
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตรวจบุคคลไปสองร้อยเก้าสิบเอ็ดรายผลออกมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองราย
พบผู้ติดเชื้อจากเดิมสองตอนนี้เพิ่มอีกห้าตอนนี้เป็นเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้หลังพบผู้ป่วยในพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
ทางจังหวัดก็มีการออกลนลงให้ประชาชนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ออกสำรวจตลาดโต้รุ่งในเขตเมืองสุพรรณบุรี
พูดคุยให้ความรู้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในการระมัดระวังตัวนะฮะ
แล้วก็ช่วยกันป้องกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะไปดูที่เพชรบูรณ์ค่ะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองรายนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นผลมาจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.
เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งช่วงเช้า ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ
ก็มีไข้นะคะก็เลยสั่งให้กักตัวไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
ติดเชื้อไปสองรายรู้ผลเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมก็คือเมื่อวาน
ทั้งสองรายนี้ค่ะเป็นผู้ชายอายุหกสิบสี่ปีคนนึง
อยู่ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นคนที่รับจ้างขับรถให้กับผู้หญิงอายุหกสิบ
อยู่ที่ตำบลบ้านโพธิอำเภอหนองไผ่
ขับรถไปซื้อของทะเลที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็นำไปตระเวนขายนะคะ
ทั้งคู่ไปตลาดทะเลไทยสิบหกกลับวันที่สิบเจ็ด
แวะพักที่ปั๊มน้ำมันแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปส่งอาหารทะเลที่ค่ายอดีศรจังหวัดสระบุรีนะคะ
แวะส่งอาหารทะเลไปเรื่อยตามทางอะค่ะ
แล้วก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งอบจช่วงเช้ายี่สิบธันวาคม
ไลน์อยู่ที่หน้าจอเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้
ส่วนอีกรายเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไล่เรียงไทม์ไลน์ตามหน้าจอนะคะ
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้มีอาชีพค้าขายนะคะ
ธันวาคมไปรับซื้อกุ้งนะคะจากตลาดยายพ่วงสมุทรสาคร
ถึงสิบ รับซื้อกุ้งจากลูกค้าที่บ้าน
ธันวาคมเริ่มมีอาการนะคะนี่นะคะสำหรับคนนี้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ส่วนสมุทรสงครามค่ะตรวจสอบผู้เข้าข่ายต้องสงสัยเก้าสิบเอ็ดราย
ยืนยันติดเชื้อแปดรายรอผลตรวจสองนะคะ
ประวัติก็เนี่ยค่ะไปตลาดกลางกุ้งนะคะหกราย
ห้างบิ๊กซีและโลตัสมหาชัยหนึ่งรายไปเซ็นทรัลมหาชัยหนึ่งรายค่ะ
นี่ใกล้สมุทรสาครนะฮะสมุทรสงครามนะครับ